ลงใต้ไปดูที่จังหวัดกระบีกันหน่อยนะคะกระบี่เนี่ยทะเลสวย
แต่เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นอีกแล้วเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เขามีการนำภาพเต่าตะหนัวซึ่งเป็นสัตว์ที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์
มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเขาบอกว่าเต่าตะหนุตัวนี้
มันไปติดลอกดักปลาของชาวประมงที่แอบไปดักปลาแบบนี้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวเลยนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
หาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพีก็ต้องลงพื้นที่ไป
พร้อมกับนักดำน้ำค่ะไปกู้รอบดักปลาขนาดใหญ่นี่แหละค่ะ
ที่มีเต่าตะหนุติดตายอยู่นี่นะคะไปกู้ขึ้นมาเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานนับชั่วโมง
จึงจะสามารถกู้ซากลอบดักปลาขนาดใหญ่ได้สำเร็จภายในเนี่ย
ไปพบซากเต่าตะหนุโตเต็มวัยซึ่งเป็นสัตว์ทะเลหายากใกล้จะสูญพันธุ์
ติดอยู่ในสภาพคือเน่าเปื่อยแบบนี้แล้วอะค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเตรียม
ที่จะส่งไปตรวจดูนะคะว่าเต่าตะหนุตัวนี้คือมันโตเต็มวัยก็จริง
แต่ไม่แน่ใจว่ามันอายุเท่าไหร่นะคะแต่ที่น่าสลดใจมากกว่านั้น
คุณเชื่อไหมนักท่องเที่ยวให้ข้อมูลที่น่าสนใจมาก
แล้วเดี๋ยวต้องไปขยายความกันต่อนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เขาเอาเรื่องราวมาโพสต์ในโลกออนไลน์เนี่ย
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขาเนี่ย
เคยไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วนะบอกว่า
ให้มาลื้อถอนลอบดักปลาขนาดใหญ่ซึ่งเป็นตะข่ายแบบลักษณะเป็นโครงเหล็กแบบนี้
ไปบอกให้ลื้อถอนออกไปบอกแล้วถึงสองครั้ง
เพราะว่าไอ้รอบนี้มันไปติดตั้งอยู่บนแนวปาการัง
แต่ปรากฏว่าเขากลับมาเที่ยวอีกครั้งก็ยังไม่มีการลื้อถอนออกไป
จนสุดท้ายมาพบซากเต่าตะหนุซึ่งเป็นสัตว์ทะเลใกล้จะศูนย์พันธุ์
ติดตายอยู่แบบนี้ค่ะเดี๋ยวต้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะ